มีเรื่องมาเตือนสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกมีหลานเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะมีคุณแม่ท่านหนึ่งออกมาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
เล่าเรื่องราวน่าสยดสยองให้ฟังบอกว่าลูกสาววัยห้าขวบ
จู่ก็มีเลือดไหลออกมาจากอวัยวะเพศแล้วมีกลิ่นเหม็นมาก
ตัดสินใจพาลูกไปหาหมอนะคะปรากฏว่า
ในอวัยวะเพศของน้องมีแมลงเข้าไปข้างในคุณ
เป็นเรื่องราวที่นำมาเตือนกันนะคะ
เรื่องราวนี้ถูกถ่ายทอดแล้วก็ถูกโพสต์เตือนภัยโดยคุณแม่ท่านหนึ่งที่ชื่อว่า
พันนิพาวัชรทองระบุข้อความบอกว่า
น้องมีเลือดไหลออกมาจากช่องคลอดค่ะ
ช่องคลอดมีกลิ่นซึ่งเด็กอายุแค่ห้าขวบไม่น่าจะมีเลือดไหลได้
ไม่มีอาการไข้ไม่มีอาการซึม
ไม่มีอาการอะไรที่บ่งบอกว่าเป็นโรค
น้องบอกแค่ว่าเจ็บแต่ทนได้
กับแม่จึงตัดสินใจพาไปหาหมอ
หลังจากพาไปโรงพยาบาลน้องถูกผ่า
น้องถูกพาเข้าไปในห้องผ่าตัด
วางยาสลบเพื่อตรวจภายในอย่างละเอียด
เวลาผ่านไปหกชั่วโมงปรากฏว่า
คุณหมอพบแมลงหนึ่งตัวเข้าไปอยู่ในช่องคลอดของน้อง
คุณแม่ย้ำนะคะบอกว่าปกติเนี่ย
ก็ให้ลูกสาวใส่กางเกงใน
ตลอดเวลาทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนก่อนนอน
ซึ่งตอนนี้คุณแม่บอกว่าไม่รู้นะ
ว่าแมลงที่เข้าไปมันเข้าไปได้ยังไง
ทีนี้ทีมข่าวสอบถามเรื่องราว
ที่เกิดขึ้นไปยังผู้ปกครองของน้อง

ก่อนหน้านี้น้องคนที่ประสบเหตุ
ก็คือลูกสาวของคุณแม่บอกว่า
คันที่อวัยวเพศรู้สึกเหมือนว่าถูกมดกัด
คุณแม่ตรวจสอบดูแล้วตอนนั้นก็ไม่พบอะไร
กระทั่งเวลาผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ วัน
น้องก็ยังคงมีอาการเหมือนเดิมก็คือคันอยู่
แล้วเริ่มมีน้ำเหลืองมีกลิ่นเหม็น

ไม่ได้มีอาการไข้ยังร่าเริงปกติทุกอย่าง
บอกแค่ว่าเจ็บแต่ทนได้บอกคุณแม่เท่านั้น

ทนแล้วค่ะพาไปหาหมอเลย
ตอนแรกคุณหมอก็ให้ยากินเป็นยาแก้อักเสบ
ผ่านไปสามวันเลือดมันก็ยังไหลมันไม่หยุดไหลค่ะ
หมอจึงต้องทำการตรวจภายในกระทั่งไปพบแมลงตัวนี้แหละค่ะ
หลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ขอให้หมอตรวจเช็คต่อ
ว่าไอ้แมลงที่พบเนี่ย

คุณแม่บอกว่าเอาล่ะตอนนี้รู้แล้วสาเหตุ
ว่าน้องเลือดออกเพราะอะไร

โล่งใจเพราะว่าแค่อยากจะรู้เท่านั้นแหละ

น้องไม่ได้ถูกกระทำทางเพศ

โล่งใจแล้วแค่นี้ก็โล่งใจแล้วนะคะ
คุณแม่ฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ที่มีลูกสาวก็ควรให้ลูกใส่กางเกงในตลอด
คุณดูสิเนี่ยไอ้ตัวนี้ค่ะมันเข้าไปอยู่ในช่องคลอดของน้อง

ว่าถ้าเกิดเจออาการแบบคล้ายกันแบบนี้
ควรรีบไปหาหมอตรวจอย่างละเอียด
เพื่อความปลอดภัยของลูกสาวแล้วก็หลานสาวนะคะ

ให้น้องใส่กางเกงในตลอดเวลา ใช่ครับ ค่ะ